ถูกบอกเลิกแล้วถึงขั้นจะต้องยิงกันเนี่ยเราอ่านเกือบทุกสัปดาห์
จริงค่ะ มีอีกเหรอคะ?สัปดาห์นี้ก็มีแล้วนะคะ
อืมทำให้เราจะต้องคิดเลยนะว่าการนำเสนอเนี่ยคือไม่อยากให้เป็นตัวอย่างนะ
สิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ยนะคะอย่าไปเรียนแบบนะคะไม่ดีนะคะ
รายล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่บุรีรำค่ะผู้ชายคนหนึ่งถูกฝ่ายหญิงบอกเลิกกลางวงเล่า
โอ้โหโมโหมากช่วงเวลานั้นมีปืนติดตัวอยู่ด้วย
ทำไมถึงมีปืนติดตัวกันทุกคนเลยอะ
หาซื้อง่ายไงคะเดี๋ยวนี้ซื้อในอินเทอร์เน็ตก็ได้
เนี่ยค่ะคว้าปืนมายิงแฟนตัวเอง
จุดสำคัญด้วยใต้ราวนมด้านซ้ายค่ะ ใกล้ๆหัวใจเลยนะคะบาดเจ็บสาหัสแล้วตอนนี้ตัวผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปด้วยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นยี่สิบสามพฤษภาคมค่ะนี่คือผู้บาดเจ็บชื่อว่านางสาวสุภัตราหรือน้ำบาดเจ็บสาหัสนะคะนอนหงายอยู่กลางถนนบริเวณพื้นที่บ้านตำบล ค่ะ
หูธรรมนบอำเภอประคำจังหวัดบุรียรำค่ะ
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุนายบรมการหรือชาร์ปนะคะ
เป็นแฟนของผู้บาดเจ็บนี่แหละคบหากันมาไม่นานค่ะ
สามถึงสี่เดือนเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นค่ะ
ลูกสาวคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟังหลังจากที่พูดคุยได้เนี่ยนะคะ
ลูกสาวของนางสาวน้ำซึ่งเกิดจากสามีเก่า
เขาบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยเดินเข้ามาเพราะคืนนั้นเนี่ย
เขาตั้งวงเล่ากันและเดินเข้ามาขอเงิน
ทำให้สร้างความไม่พอใจให้กับในช้าผู้ก่อเหตุ
ก็มีปากเสียงกันรุนแรงนะคะ
ปากเสียงกันทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาฝ่ายหญิงก็เลยเอ่ยปากบอกเลิก
ด้วยความโมโหค่ะที่ถูกบอกเลิกในเช้า
นางสาวน้ำวิ่งหนีตายค่ะวิ่งรอบบ้านเลย
แฟนนุ่มวิ่งไล่ตามค่ะยิงซ้ำอีก
แต่ช่วงนั้นเคราะห์ดีชาวบ้านมาเห็นนะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลได้
หลังเกิดเหตุในช้าพร้อมเพื่อนร่วมวงเล่าที่นั่งกินด้วยกันนะคะ
หลบหนีไปฟังเสียงพลเมืองดีค่ะ ได้ยินเสียงปืนไหม ปั้งปัดนึง ปั้งปัดนึง ตอนนี้ก็อันมันเสียงอย่างวะก็ยังตกใจไอ้
หลังคาเขาตีผู้ภัยว่า มันนี่อย่างกระจงมาตั้งเลย

ทางนั้นแบบนี้อีกข้าวหนึ่งดิข้าวหนึ่งก็

ขี่ออกไปทางพูนก็ปิดรับคันมันก็ออกไป
ดูอาการล่าสุดของนางสาวน้ำกันหน่อยนะคะตอนนี้
อาการดีขึ้นมากค่ะพูดคุยได้รับประทานอาหารเองได้

ซึ่งเป็นลูกกับแฟนเก่าไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลค่ะ
เธอร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ยเป็นภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าที่ร้องไห้เพราะกลัว
กลัวว่าจะหลับไปแล้วแล้วไม่ตื่น
แล้วจะไม่เห็นหน้าลูกอีกนะคะ
ขณะที่นางลิตาน้าของผู้บาดเจ็บเล่า
วันเกิดเหตุทั้งคู่มานั่งกิน ข้าวอยู่ ที่บ้าน พ่อแม่ ฝ่ายหญิง อันนี้ แต่ ก็เป็นเป็นการ

ไม่คิดว่าในชับจะกล้ายิงหลานสาว
ทั้งยังเตรียมบรรจุกระสุนจะยิงนัดที่สองอีก

อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด

นายศักดิ์ชัยค่ะเป็นพ่อเลี้ยงของนายชาร์ป
บอกว่าตนเองเลี้ยงในชาร์ปมาตั้งแต่สองขวบ
รักเหมือนลูกแท้ยอมรับว่าในชาร์ปเคยต้องโทษนะคะ

ส่วนที่ไปก่อเหตุยิงแฟนสาวบาดเจ็บสาหัส
ตนเองทราบเรื่องก็ตกใจและเสียใจมาก
หากลูกดูข่าวอยู่อยากให้มามอบตัวตอนนี้หนีอยู่นะคะ
แล้วถ้าลูกติดต่อมาก็จะพาไปมอบตัวด้วยตัวเองด้วยค่ะ